หลังจากที่มันเกิดเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดตากนะครับ
เรียกได้ว่าชุลมุนวุ่นวาย แต่ก็ตายไปสองใช่ไหม ค่ะ ใช่ค่ะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ ตอนที่เกิดเหตุระหว่างผู้ชายกับคนหนึ่งนะฮะ
กำลังแลกหมัดซัดกันนัวกับผู้ชายคนหนึ่ง นี่ชาตรี กับศิลา กับศิลา
คือศิลากับเพื่อนเนี่ยเหมือนเป็นคนที่จะไปรุมชาตรีก่อน สุดท้ายศิลานี่ตายนะ
ศิลาตายค่ะ นี่นะฮะ ซัดกันนัวเลยนะฮะร้านขายของชำในหมู่บ้านนะครับ
เช้าเมื่อวานนี้นะครับที่จังหวัดตากนะครับเป็นบ้านวังทองที่จังหวัดตากนะครับ
เป็นหมู่บ้านชนเผ่ามงค์ ต้นเรื่องก็คือชาตรีเนี่ยเขาแค้นที่รู้ว่าพ่อของเขาคือชลพงศ์
ซึ่งตอนหลังก็ตาย นะฮะ อ่า นี่เสียงปืนนะฮะ ชาตรีเนี่ยแค้นที่รู้ว่าพ่อคือชลพงศ์ ใช่ค่ะ
มีเรื่องชกต่อยกับศิลาสาเหตุมาจากศิลาเนี่ยมานั่งกินเหล้าที่บ้านเช่าของเพื่อน
แล้วเปิดเพลงเสียงดังชะละพงศ์ไม่พอใจก็เครื่องหินลงกลางวงเล่า
กลุ่มของศิลาก็รุมต่อยชะละพงศ์จนคิ้วแตกตาบวม นะ
แล้ววันเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้ตามภาพกล้องวงจรปิดนะครับ
ชาตรีก็พาพวกมาเคลียร์เกิดการชกต่อยกับศิลาศิลาสู้ไม่ได้
เมื่อสักครู่นี้ได้ยินเสียงปืนใช่ไหมฮะ ก็ใช้ปืนที่เตรียมมาเนี่ย ค่ะ
ยิงเปิดทางหนี เพื่อจะไปบ้านที่เขาจัดงานศพ

นี่นี่ตรงนี้นะฮะ ยิงเปิดทางหนีนี่นะฮะชาตรีก็ขับรถกระบะไล่ตามยิงศิลาไปอีก
หลังจากที่ศิลาเนี่ยหนีไปถึงหน้างานศพนะศิลาก็หันมายิงสู้
ทำให้รถชาตรีเนี่ยเสียหลักพุ่งชนศิลาอย่างจัง ก่อนที่ชาตรีเนี่ยจะเปิดประตูรถลงมา
แล้วกระทืบซ้ำจ่อยิงศิลาห้านัดเสียชีวิตคาที่ นี่ตรงนี้นะฮะ ส่วนชาตรีก็ถูกยิงบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ ค่ะ
เพื่อนก็พา หนีออกจากจุดเกิดเหตุไป พาไปส่งโรงพยาบาล แต่ทีนี้เรื่องมันบานปลายอีกใช่ไหม
เพราะว่าชาตรีกับศิลาที่ยิงสู้กันเนี่ยนะฮะปรากฏว่าพ่อของศิลาที่เสียชีวิตไปแล้วนะ
เขาอยู่ในบ้านงานศพตรงนั้นนั่นแหละชื่อในเย่งนะเย่งแทร่ย่าง
เขารู้ว่าลูกเขาถูกยิงเสียชีวิตเขากลับไปเอาปืนมาเพื่อจะไปตามยิงชาตรีนะฮะ ค่ะ
ปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ยไปเจอชะละพงศ์พ่อของชาตรีเดินอยู่ก่อนนะฮะ
ก็เลยใช้ปืนยิงชะละพงศ์ตายไปตรงนั้นก่อนเลย
ใช่ค่ะ ก่อนจะหลบหนีไป โอ้โหกลายเป็นว่าฝั่งหนึ่ง
ไปที่บ้านของศิลานะฮะซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ได้คุยกับพี่ชายของเขานะครับแล้วก็เป็นพี่ชายของนายเย่งนะฮะ
เย่งที่ไปยิงพ่อของชาตรีนะฮะซึ่งก็หลบหนีไป
เขาบอกว่าความจริงแล้วฝั่งของชะละพงศ์นั่นแหละที่มาหาเรื่องคนในวงเล่าทางฝั่งเขาก่อน
จนเหตุการณ์บานปลายแต่ละฝั่งเสียชีวิตไปฝั่งละหนึ่งศพ
มาจากพวกเพื่อนเพื่อนน้องเขา เขาไปนั่งกินเหล้า แล้วพ่อมามันถึงแล้วมันก็มาถูขาแล้วชับเป็นปืนยิง จะยิงเขาจะยิงเขาแล้ว บึ้นลุกไปแล้วเดี๋ยวมาน้องชายเขาก็ถามว่า เรียกภาษาไทยเขาเรียกว่าลุมหรืออานี่นะ เบสุภาพอะเขาก็เรียกว่าเราทำอะไรผิดแล้วอาก็ถามนั้นแล้วมาไม่พอใจมันก็โดดมาต่อย
กูทั้งนี้นะพวกมึงไม่พอใจแล้วมาโดนมาต่อย แล้วเขาไม่ได้ต่อยเขาก็เลย พวกวงเล่ากันเขาก็แยกย้ายกันออก
ย้ายกันแล้วก็พ่อมากลับบ้านไปทีนึง
พ่อมาก็ออกมาเดี๋ยวมาจะเอาปืนมายิงทางน้องชายเขา
แล้วทีนี้น้องชายเขาก็มันก็ถือปืนมามันก็เหน็บอยู่ที่เอว
แล้วทีนี้พอน้องชายก็วิ่งเข้าไปแล้วมันก็ไม่พอใจ
มันก็แจ้งตำรวจอะวันนั้นมันก็แจ้งตำรวจมานะ
แจ้งตำรวจมาควบคุมเพื่อนน้องชายที่มากินเหล้ามาตำรวจมาถึงตำรวจก็สอบถามแล้วก็
เออเป็นแบบนั้นมันก็มีเป็นเลือดธรรมดาเขาไม่ได้ต่อยไม่ได้อะไรตำรวจก็กัดน่ะ
ส่วนทางคดีนะครับพันตำรวจเอกวสันต์สุริการโกมลผู้กำกับการสพวังเจ้า
ที่จังหวัดตากนะฮะบอกว่าตอนนี้เนี่ยจากการสอบสวนพยาน
ทราบว่าทั้งสองฝ่ายมีเรื่องกันตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับอ่า
คนที่มีเรื่องกันก็ ผู้ตายทั้งสองเลยคือชลพงศ์กับศิลานะครับค่ะ
หลังก่อเหตุตัวในเย่งเองนะฮะที่ยิงนายชะละพงศ์เสียชีวิตเนี่ย
ก็เข้าไปในป่าฝั่งตรงข้ามที่เกิดเหตุ ซึ่งเดินทะลุได้หลายทาง
แล้วก็ขึ้นเขาเข้าป่าไปได้อีกนะครับจากข้อมูลทราบว่านายเย่งก็
เอาข้าวสารเอาอาหารแห้งอุปกรณ์เดินป่าแบบครบครันเนี่ย
กระสุนปืนด้วยปืนด้วยติดตัวไปด้วยอ่า
กำลังประสานให้ญาติเนี่ยรีบติดต่อแล้วก็ให้มามอบตัวนะฮะ